ใบแดงแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
เมื่อวานนี้โอ้โห คึกคักกันอยู่เหมือนกันนะคะใครบอกว่าชายไทยที่ เก็บตก
ไปใช้สิทธิ์ในการ จับใบดำใบแดง
จะหน้างงหน้าหงอยไม่ใช่เท่านั้นนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่า

มีกันสามหนุ่มหล่อเลยนะคนบันเทิง

น้องเนี่ยผ่อนผันครั้งสุดท้ายให้เหตุผลไปแล้วว่าด้วยเรื่องเรียนนะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าอาจจะสมัครเลย
ส่วนอีกคนก็เป็นพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกสอนรามน้ำเพชรนะคะ
งานแน่นแล้วก็ยังติดเรียนอีกด้วยน้องก็ขอใช้สิทธิ์ผ่อนผันไปอีกหนึ่งปี
แต่ที่ได้ซีนไปเลยนะคะยกให้เลยค่ะ
เพราะว่าอายุเพิ่งยี่สิบสองเองแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเห็นบอกเลยว่า
จู่ก็รู้สึกว่าสละสิทธิผ่อนพันดีกว่า
ขอเสี่ยงจับใบดำใบแดงผลปรากฏว่าอะไปดูค่ะ
มันมีช็อตเด็ดด้วย
เย้ต้องบอก

ที่ทราบไปทหารบกหลังจากรายงานตัวเรียบร้อยเนี่ย
ตัวบอกเพียงสั้นว่าก็เป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายไทยทุกคนนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปเคลียร์คิวงานเพื่อเตรียมเข้ากรมต่อไป
เห็นว่าคิวงานน้องตอนนี้ก็มีไปถึงมิถุนายนนะคะ
ก็คนที่น้ำตาตกเนี่ยใครรู้ไหม
ไม่ใช่ซีดีนะแฟนเขาน้องกรุ๊ปนั่นเอง
วันนี้ซีดีจะออกงานด้วยเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์แน่นอนค่ะ